นี่ฮะกระปังหาคุณ

และตรงนี้มีทุกสีเลย

ภาพจากนักดำน้ำซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวที่ทะเลตรงนี้
ที่เกาะแร้งจังหวัดกระบี่นะครับ
คลิปนี้แล้วก็ภาพนิ่งด้วย
ถ่ายทุ่งกระปังหาขนาดใหญ่หลากสีสัน

ถูกบันทึกไว้โดยคุณไพรสนสิริภูล
แล้วก็คุณยติวัฒนาสิริเจริญวุฒินะครับ
เป็นนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพมหานคร

อำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะครับ

พุ่งกระปังหานี้นะฮะ
คือเขาเอามาฝากทุกคนให้ได้เห็นด้วย

แต่ได้เห็นผ่านเฟซบุ๊คของเขานะครับ
ตั้งอยู่ใกล้กับเกาะแร้งเกาะเล็กตั้งอยู่หน้าชายหาดสาราด่าน
ที่ตำบลสาราด่านอำเภอขออภัยฮะอำเภอกเกาะลันตานะครับ
ห่างจากฝั่งไปแค่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองและอยู่ในระดับน้ำที่ไม่ลึกมาก
เขาบอกหากนักดำน้ำลงไปชมความงามก็จะสามารถมองเห็นพื้นที่แบบสามร้อยหกสิบองศา
หันไปหันมาหันซ้ายแลขวาเต็มไปด้วยต้นกระปังหาหลากสีสัน
สีอะไรบ้างนี่สีแดงไปแล้ว สีชมพู สีส้ม สีขาว สีเหลือง สีน้ำเงิน สีม่วง สีแดงสีส้ม ค่ะ
มีทั้งต้นที่โตและกำลังเติบโตอยู่คุณ อันนี้เป็นความใฝ่ฝันของนักดำน้ำ
ผมชอบดำน้ำผมอยากเห็นภาพทุ่งกระปังหาแบบนี้เหมือนกันนะฮะ
นอกจากนี้นะยังมีนีโม่น้อย ทุกคนชอบนีโม่นะ นีโม่ปานีโม่ใช่ไหมคะ
พอไปเห็นใกล้เขาอยู่กับปากการังนะ

อาศัยอยู่ตรงนี้จำนวนมากนะครับ
เราก็คุยกับคุณไพรสนแล้วก็คุณยติวัฒน์นะฮะ
นักท่องเที่ยวที่บันทึกภาพความสวยงามนี้

เคยมาดำน้ำบริเวณนี้เกิดความประทับใจในความสวยงามอยู่แล้ว
ปีนี้ก็เลยกลับมาดำน้ำชมความงามใหม่อีกครั้ง

เพราะกอเดิมหรือว่าทุ่งเดิมเนี่ย

ยังมีกอเล็กที่ผุดขึ้นมาใหม่จำนวนมาก

ภายใน ห้า ปี สิบ ปีเนี่ยที่นี่ต้องเป็นแบบสวนกระปังหา
สมกับความสมบูรณ์ของกระปังหาที่มีอยู่จำนวนมากแบบนี้

ทะเลสมบูรณ์มากทะเลใต้ทะเลกระบี่เนี่ยคือก็บอกว่าสวยงามมาก

คุณไพรสนแล้วก็คุณยติวัฒน์นะฮะยังแนะนำอีกนะครับ
บอกว่าใครที่อยากไปดำชมความงามของทุ่งกระปังหานี้บริเวณเกาะแร้ง
จำเป็นต้องติดต่อไปยังบริษัททัวร์หรือว่าไกด์ดำน้ำในพื้นที่นะครับ
เพราะจุดดังกล่าวแม้ว่าน้ำจะตื้นก็ตาม
แต่เป็นจุดที่กระแสน้ำค่อนข้างแรง
บางช่วงกระแสน้ำแรงจงนักดำน้ำอาจจะถูกพัดปลิวไป
ก็ต้องตรวจสอบสภาพน้ำสภาพอากาศ
ต้องมีผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่เป็นไกด์

คือจุดดำน้ำชมทุ่งกาลปาหานี้นะฮะเป็นจุดดำน้ำที่ไม่ลึกมากคุณ
จึงต้องดำลงไปชมด้วยความระมัดระวัง
ไม่ให้อุปกรณ์ของเราหรือร่างกายมือไม้อะไรของเราเนี่ย
ไปชนเขาไปทำให้เขาหักจนเสียหายคุณ

ใช้เวลานี่คือธรรมชาติมากใต้ท้องทะเลนะครับ
คุณผู้ชมฮะหากใครอยากไปชมความงามตรงนี้นะฮะ
ก็สามารถติดต่อสอบถามไปยังผู้ประกอบการทัวร์ในพื้นที่ได้นะครับ
เน้นย้ำกันอีกครั้งเกาะแร้งที่จังหวัดกระบี่นะครับ
หรือสอบถามไปยังอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาได้เช่นเดียวกันนะครับ
ต้องขอบคุณหน่อยภาพสวยความสวยงามแบบนี้ทั้งภาพทั้งคลิปนะฮะ
ทำให้คนที่อยู่บนบกได้เห็นความงามแบบนี้ด้วยนะครับ
อิจฉาะอยากไปมันว่าผมคุยกับเขาผมบอกอยากไป
และอีกอย่างคือเป็นน้ำตื้นคุณ
สน็อกเกอร์หรือว่าดูผิวน้ำก็มองเห็นแล้ว

บางทีนะบางคนบอกโหถ้าจะดูกระปังหาทุ่งแบบนี้
ต้องดำลึกต้องฟรีไดฟ์หรือว่าสกูบ้าเท่านั้น

กระบี่ต้องไปเกาะแร้ง